เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
เมื่อวานนี้นะครับเราไปดูปฏิกิริยาของท่านนายกรัฐมนตรีกัน
ว่าท่านเป็นยังไงบ้างเมื่อวานสื่อจับสังเกตเลย
นะครับเมื่อวานนี้ท่านเนี่ยเข้าธรรมเนียบรัฐบาล
ทำงานตามปกตินะครับแต่ที่สังเกตก็คือเห็นไหมครับ
มาตรการรักษาความปลอดภัยผู้สื่อข่าวบอกว่า มันเข้มข้นขึ้นนะ
อ่าความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับไปดูช่วงเช้าก่อน
ท่านก็เข้าธรรมเนียบทำงานปกติครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดหลังจากถูกกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
คณะราษฎรหกสาม เดินเท้าจะมาที่ทำเนียบรัฐบาลวันก่อน
แล้วก็มีการเจรจายื่นหนังสือเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งภายในสามวันไม่เช่นนั้นเดี๋ยวพวกเขาจะยกระดับการชุมนุม
จากนั้นช่วงเที่ยงครับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่
ประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ขณะที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่มาปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยในทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ได้มีการซักซ้อมเสมือนจริงครับ เตรียมแผนรับมือหากกลุ่มผู้ชุมนุม
จะมายื่นข้อเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้ง การซ้อมครั้งนี้นะครับ
เสมือนจริงเนี่ยนะครับตำรวจได้ปิดถนนตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษ
ถนนพิสุนโลกที่จะมุ่งหน้าแยกมิกสักวัน
เป็นที่น่าสังเกตว่าในการซ้อมครั้งนี้ไม่มีการนำรถฉีดน้ำแรงดันสูงมาร่วมด้วย
ระหว่างที่ตำรวจซ้อมแผนอยู่นั้นนะครับก็ได้มีเสียงตะโกนโห่ร้องจากนักเรียน
โรงเรียนราชวินิตมัธยมที่อยู่ใกล้เคียงออกมาเป็นระยะระยะด้วยครับ
คุณผู้ชมค่ะที่สุดแล้วเมื่อวานนี้สารแขวงปฐุมวันนะคะ
มีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวมายหรือว่าพัสรวลีธนกิจวิบูลผลนะคะ
เป็นสมาชิกกลุ่มประชาชนปลดแอกค่ะหลังจากที่ถูกตำรวจสนลุมพินีเนี่ย
เข้าไปควบคุมตัวในข้อหาคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะคะ
แล้วก็มีสอสอจากพักก้าวไกลอดีตสอสอจากพักเพื่อไทย
แก่นำกลุ่มปลดแอบค่ะก็ไปให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ควบคุมตัวมายหรือว่านางสาวพัสรวลีธนกิจวิบูลผลหรือว่าน้องมาย
ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มประชาชนปลดแอกไปขออำนาจศาล ศาลแขวงจังหวัดปทุมธานี
ฝากขังในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงจากการชุมนุม
บริเวณสี่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่จำได้ใช่ไหมคะไปควบคุมตัวที่ร้านกาแฟย่านราชวิถี
ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา มายเนี่ยได้มีการชูสามนิ้ว
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ขณะที่อยู่ในรถต้องขัง
พร้อมกับบอกว่าตอนที่ถูกจับตกใจนิดหน่อย
เพราะตำรวจมามาแบบนอกเครื่องแบบตอนนี้ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็มีกำลังใจดีไม่ท้อแล้วก็จะต่อสู้ต่อไป
และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ไม่ได้กลัวแล้วก็เราไม่ได้ท้อแน่นอนค่ะ

ตกใจตอนที่พี่ตำรวจเขาโฉบมาจับนิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าเขามาด้วยนอกเครื่องแบบกัน
แล้วก็เอ่อ
นั่งมอเตอร์ไซค์มาสองคนโดยที่ไม่ได้แสดงตัวเป็นคนตั้งแต่แรกอะ

ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของสารแขวงปฐุมวันแล้วค่ะ
ทีนี้ด้านนอกของศาลเนี่ยนะคะ
มีคนไปให้กำลังใจมายกันเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทศพรเสรีรักษ์

ฟอร์ดทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี
ประธานแก่นำเยาวชนปลดแอบนะคะ

นนทบุรีสสจากภักดิ์เพื่อไทย

ในการพิจารณาประมาณสี่สิบนาที
ที่สุดแล้วก็มีคำสั่งให้ปล่อยตัว

เงื่อนไขแล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์ในการประกันตัว

เพราะน้องมายยังคงต้องสอบปลายภาค

มายืนยันเงื่อนไขเดิมเลยของทางกลุ่ม
คือนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีต้องลาออก

รวมถึงต้องปล่อยตัวแกนนำที่ถูกดำเนินคดี

มายืนยันเหมือนกลุ่มนะคะบอกว่าให้เวลาสามวัน

นับตามวันได้เลยนะคะนับตามวันได้เลยค่ะ

ถ้าภายในสามวันเขายังไม่ตอบสนอง

เราได้เห็นกับราศดรชุดใหญ่แน่นอนค่ะ

นอกจากจะมีหมายเรียก
จากโรงพักสนลุมพินีแล้วนะคะ

สนชนะสงครามออกหมายเรียก

เสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตย

เมื่อวันที่สามสิงหาคมด้วยค่ะ ครับ
ที่สุดแล้วก็ได้รับการปล่อยตัว

ที่ถูกจับกลุ่มไปแล้วก็ยังอยู่ในการ
ควบคุมตัวคือนายอานนท์นำพา

จะไม่ประกันตัวเพราะว่าไม่มั่นใจ

กำหนดการฝากขังคือ ยี่สิบหก ตุลาคม

เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ทนายความจากศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการในการประกันตัว
นายอานนท์นำพามหรือว่าทนายอานนท์
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกดำเนินคดี
กรณีร่วมกันชุมนุมกับนักศึกษา
ที่ประตูท่าแพรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
นายวีรนันเนี่ยบอกว่านายอานนท์เนี่ยนะ
ยังกังวลในส่วนของการอาจจะถูกอายัดตัว
ในการถูกดำเนินคดีอื่น
จึงขออยู่ในเรือนจำไปก่อน
ครบกำหนดการฝากขังถึงวันจันทร์
ที่จะถึงนี้ก็คือ ยี่สิบหก ตุลาคมให้ครบไปเลยนะครับ

ตอนที่เข้าไปเจอเนี่ยก็ไม่ได้มีสีหน้าสีตาเคร่งเครียดอะไร
นอกจากนี้ยังมีการฝากไปถึงมวลชนให้สู้ต่อไป

เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย
สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูลทุกประการนะครับ
ด้านพลตำรวจตรีพิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการ

ได้มีหนังสือขออายัดตัวนายอานนท์จาก
สนชนะสงครามมาแล้วเพื่อขออายัดตัว

หากศาลจังหวัดเชียงใหม่อนุญาตให้ประกันตัว
ตำรวจก็เตรียมพร้อมเอาไว้หมดทุกอย่างแล้ว
เหตุผลนี้ทำให้ทีมทนายความตัดสินใจยังไม่ประกันตัวทนายอานนท์
เพราะว่าแน่นอนนะฮะถ้าเกิดประกันมาก็ต้องไปตามคดีอื่นมากมาย อ่า

ออกมาก็น่าจะไปเข้าคุกต่อ
ก็เลยให้อยู่ครบกำหนดไปเลยถึงยี่สิบหกตุลาคม